สองลุมหนึ่งดู เขาบอกไม่รู้ไปเผลอสบตาตอนไหน อีกฝ่ายตามมารุมกระทืบไม่ยั้งแล้วถามว่า มึงมองหน้ากูทำไม เอ๊ะเขาอาจจะมองผ่านเฉยๆหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่าว่าเขามองหน้า พล
เมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ผู้ก่อเหตุสองคน คนหนึ่งสวมเสื้อแจ็คเก็ตใช้กล่องส่งของที่อยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์อะทุ่มใส่คนเจ็บที่นอนกองอยู่กับพื้นแล้ว แล้วก็ตีตีตีตีตีไม่ยั้งเลยค่ะ
คนก่อเหตุอีกคนนึงสวมเสื้อยืดสีดำก็เข้ามาตะลุมบอลกันอยู่พักนึงเหมือนกันแล้วค่อยขี่รถหลบหนีกันไปนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวานนี้ ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ มันเป็นเพิงนั่งพัก สี่แยกใจกลางหมู่บ้านบัวทองที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ คุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุอะได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนคนทำลายข้าวของอะไรสักอย่างลูกสาว

ก็ออกไปว่าโอ้โหเขาเขียวช้ำไปหมดเลยแล้วเขาก็ถ่ายรูปเขาเองแล้วแม่บอกว่าให้ถ่ายของด้วยแล้วก็ถ่ายรูปบาดเจ็บว่าจะไปแจ้งความ
ชาวบ้านแถวนั้นรู้จักรายเดอร์คนนี้หมดเพราะว่าเขามาส่งของเป็นประจำคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนเจ็บก็คือน้องไรเดอร์เนี่ยแหละนะคะ ชื่อนายสนามชัยค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีเอง เขาบอกเขาเข้าไปส่งพัสดุในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ แล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยว แล้วมายืนจอดรถที่สี่แยกกลางหมู่บ้านเพื่อจะเปิดดูพิกัดบ้านลูกค้า อยู่ๆวัยรุ่นสองคนนี้สวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด ต่อยเขาจนล้มคว่ำก่อนด้วยนะ แล้วค่อยถามว่ามึงมองหน้ากูทำไม คือถามแบบไม่ได้ต้องการคำตอบอะค่ะคิง พอถามจบก็กระทืบเขาเลยครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเอามือขึ้นมาบังไว้เขาก็เลยไม่ได้เจ็บอะไรมากประเด็นก็คือพัสดุที่จะส่งลูกค้ามันเสียหายเพราะว่าโดนทุ่มคุณเห็นไหมมันจะมีช็อตนึงในกล้องวงจรปิดอะที่มันหยิบของจากหลังมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทุ่มโครมลงไปเลยนั่นน่ะนั่นน่ะพัสดุของลูกค้าที่เขาจะต้องเอามาส่งอะค่ะ เขาบอกเขาไม่เคยมีปัญหากับสองคนนี้คนใดคนหนึ่งก็ไม่เคยมีมาก่อนเลยจริงๆและประเด็นคือ ผมไปมองหน้าเขาตอนไหน
ผมไม่เห็นตอนเขามานะมาเห็นอีกทีคือตอนเขาพูดว่ามองหน้ากูทำไมพอหันไปมองเขาก็ใส่ผมเลย เป็นใครครับ ไม่รู้จักเหมือนกันพี่จะเตะหัวเตะหน้านี่แหละแต่ผมเอามือกันก็ทำหลายอย่างก็เตะต่อยพี่แล้วก็เอาลังทุ่มใส่ผม ลังพัสดุที่อยู่ข้างหน้า ใช่ก็พังเหมือนกันลังก็แตกเลยผมยังไม่ได้มองหน้าเขาเพราะผมส่งพัสดุตรงนั้นมาก็แปดเดือนได้พี่ เพราะพื้นที่ตรงนั้นอะผมส่งทุกวัน ลังจากรถเรานี่แหละ เบื้องต้นน้องเขาก็ไปแจ้งความกับ
ตำรวจสภบางบัวทองแล้วนะคะ และตำรวจก็สืบทราบแล้วด้วยว่าวัยรุ่นสองคนนั้นก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็เป็นเพื่อนกับใครรู้ไหม เป็นเพื่อนกับคนหนึ่งวัยรุ่นอีกคนหนึ่ง ที่มีปัญหากับ น้องสนามชัยคนเจ็บจนถูกไล่ออกจากงาน สงสัยคงจะให้เพื่อนมาแก้แค้นแทนหรือเปล่า เกับใครครับบื้องต้นตำรวจเรียกผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมาสอบปากคำรับทราบข้อ